อะมีอีกหนึ่งเรื่องราวพิธีกรรมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
แต่เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมโบราณที่เอาไว้ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยทางกาย
เขาเรียกพิธีนี้ว่าเป่ารักษาอาการป่วยทำกันแบบไหนตามไปดูเลยค่ะ

ที่เขาเรียกกันว่าพิธีเป่ารักษาโรคนะคะ ซึ่งพิธีกรรมนี้นะคะ นี่
ก็สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณของไทยแล้วแหละสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจนมาถึง ปัจจุบันโอ้โห
การเป่ารักษาเนี่ยนะจะใช้ได้กับอาการเจ็บป่วยที่แสดงออกในภายนอกนะคะ
อย่างเช่น แผล โรคผิวหนังอะไรที่ เรามองเห็นนะคะ เช่น เออ อะ
อย่างในคลิปเนี่ยค่ะจะเป็นการเป่ารักษาโรคงูสวัสดิ์ค่ะ
ในพิธีนะคะเขาจะนำเครื่องขันห้าขันแปดมาบูชาแก่หมอชาวบ้าน
จากนั้นหมอชาวบ้านจะทำการท่องมนต์เพื่อพ่นน้ำมนต์หรือพ่นสุราลงไป
พวด ในการรักษาโรคจะต้องพ่นแบบเป่าน้ำมนต์เป่าคาถาไปแบบนี้นะคะ
แล้วการรักษาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่แล้วแต่อาการของแต่ละคนด้วยนะ
ว่าอากาศเป็นหมักเป็นน้อยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้คาถามันก็จะแตกต่างกันออกไป
วิธีการก็อาจจะแล้วแต่บางอย่างก็ใช้สุราในการพ่นบางอย่างก็อาจจะใช้น้ำมนต์ในการพ่น
เป็นเรื่องราวของความเชื่อทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมถ้าเกิดว่าเราป่วยจริงแนะนำว่าให้ไปหาคุณหมอ
วินิจฉัยโรคดีกว่าแต่ก็เคยเห็นตอนเด็กคุณเคยไหมเวลาคุณหกล้ม
และคุณแม่คุณจะบอกว่าโอหายเพียง

ถามว่าแผลมันหายไหมมันก็ไม่ได้หายหรอก
แต่มันจะทำให้เรามีกำลังใจว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะหาย
ไหมบางคนจุดจุด เข้าไป จุดจุดกึ๊บเข้าไป เออ กลืน แล้วสักพัก หมดขวด

แต่อันนี้คือหมอนะคะ
ขอบคุณคลิปนี้ภาพจากติ๊กต๊อกของคุณออมมี่ธนิดาด้วยนะคะ